ผมบอกมาแล้วหลายครั้งว่า
การเมืองนั่นคือการประสานผลประโยชน์
ถ้าประสานผลประโยชน์กันได้

ถ้าประสานผลประโยชน์กันไม่ได้
การเมืองก็ไปด้วยกันไม่ได้
จะวงแตกหรือวงไม่แตกอีกเรื่องหนึ่ง
แกนแท้ของการเมืองอยู่ตรงนี้ครับ
อุดมการอะไรต่างที่พูดพูดกันเนี่ย

แต่ว่านั่นมันเป็นแค่หน้าเค้ก
เนื้อเค้กก้อนเค้กเนี่ยมันอยู่ตรงที่ผมว่า
คือการประสานผลประโยชน์กันลงตัวไหม
คนรุ่นผมเนี่ย ผ่านการเมืองมายาวนาน
ก็เลยจะบอกว่าการเมืองเนี่ย

ให้มองเผื่อหน้าเผื่อหลังเอาไว้บ้าง
แล้ววันนี้วันที่หลายคนคาดการณ์ไว้ด้วยความหวาดหวั่น
ก็มาเคาะประตูรออยู่หน้าบ้านแล้ว
เหมือนที่บทวิเคราะห์การเมือง
ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัววันนี้ว่า
เคลียร์กันไม่ลงส่อวงแตก
มันเป็นความเห็นต่างของตำแหน่งประธานสภา
คือประเด็นที่ทั้งเพื่อไทยและก้าวไกล
อยากได้ตำแหน่งนี้ไว้กับพรรคของตัวเอง

ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลทั้งนั้นนะครับ
มีเหตุผลมาตอบย้ำน้ำหนัก ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ผมถึงบอกว่าทางการเมืองเนี่ย
เขาเอาความต้องการมานำหน้าปักทงไว้ก่อน
แล้วหาเหตุผลอธิบายตามนั้น
ฉะนั้นก็ออกมาตอกย้ำผ่านสื่อทั้งสื่อหลักและสื่อโซเชียล

การสื่อสารกันทางการเมืองผ่านสื่อโซเชียลเนี่ย
มันเป็นดาบสองคมไงครับ
คือมันบาดฝ่ายตรงกันข้ามก็ได้

ที่เขาเจรจากันทางการเมืองเนี่ย

เถียงกันยังไงทะเลาะกันยังไง

เขาเถียงกันหลังบ้านเขาไม่มาเถียงกันหน้าบ้าน

เขาไม่ปล่อยให้ลูกหาบให้กองเชียร์
ออกมาแสดงความเห็นฟาดฟันกันแบบนี้
เพราะเขารู้ว่าลูกหาบกองเชียร์เนี่ย
มันทำเจ๊งทำพังกันมาเยอะแล้ว
แล้วลองย้อนไปดูสิครับ

ที่เอาข้อความของคุณดวงฤทธิ์บุญนาคมารีทวิตใหม่

เอาของคุณดวงฤทธิบุญนาคมา

ต้องทนให้คนที่เรียกตัวเองว่าเพื่อน
เอาตีนถีบหน้าอยู่ทุกวันจริงเหรอครับ
เพื่อนที่โกหก คอยแทงข้างหลังตลอด

ไม่ช่วยมันก็กูก็ผิด

ความอดทนบางทีก็มีข้อจำกัด

นี่ว่าเป็นความเห็นของคุณดวงฤทธิบุญนาค
ที่คุณทักษิณเอามาทวิตซ้ำ

แต่ว่าใครอ่านก็ตีความตรงกันว่า

เมื่อมีคนเอาน้ำร้อนมาสาดใส่
ก็มีคนเอาน้ำเย็นเข้ามารูป
ก็คือคุณจตุรนฉายแสง
คุณจตุรนโพสต์ว่า
เรื่องระหองระแหง กับเพื่อน

แต่เห็นกับเพื่อนกำลังร่วมกันทำงานใหญ่
คือการตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย
ตามที่ประชาชนมอบหมายมา

ก็จะเป็นประโยชน์กับการสืบทอดอำนาจเผด็จการ
เพื่อนทำให้ไม่พอใจบ้างก็ต้องอดทน
ก็ต้องขยายความขีดจำกัดนั้นออกไปให้ได้

ให้นึกเสียว่า มีประยุทธ์มายืออ้าแขนรับอยู่ข้างหลังติดติดกันเลย
กอดของประยุทธ์ทันที ฟังอย่างนี้แล้วพอจะเย็นลงบ้างไหม
นี่คือทั้งหมดที่เป็นปัจจัยนำไปสู่ สัมพันธภาพระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ให้จับตาดูว่าฝีลูกเล็กๆเนี่ยมันจะบ่มเป็นฝีใหญ่ขึ้นไหม
แล้วมันจะบวมจนกระทั่งฝีแตกไหม นำไปสู่วงแตกไหม
ประชาชนที่เขา ช่วยกันเลือกพรรคก้าวไกลช่วยกันเลือกพรรคเพื่อไทย
เขาก็เฝ้ามองอยู่เขาก็ลุ้นกันอยู่เขาก็เชียร์กันอยู่

คนโบราณเนี่ยเขาบอกว่า มีภาษิตว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ ที่อยู่ในพรรคก้าวไกลหรืออยู่ในพรรคไหนก็ตามแต่
ไม่ค่อยได้ยินประโยคพวกนี้ เพราะตอนหลังๆเนี่ย
เขาสอนหนังสือกันแบบก็เปลี่ยนหลักสูตรไปเยอะ
ไอ้เรื่องพวกนี้อาจจะไม่มีในหลักสูตรแต่คนรุ่นผมเนี่ย
รู้ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคืออะไร
ถ้าก้าวไกลไม่มีเพื่อไทย ก็ปิดประตูการเป็นรัฐบาล
พิธาก็ไม่ได้เป็นนายก เพราะไปจับกับใครอื่นก็ไม่เกินครึ่ง
ไม่ได้ก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทย
ถ้าไม่ร่วมกับก้าวไกล มีทางเลือกไปร่วมกับคนอื่นได้
แต่ว่าเพื่อไทยก็ต้องเสี่ยง
กับความไม่พอใจของคนที่เลือกเพื่อไทยมา
แล้วก็เสี่ยงกับอนาคตของพรรคเพื่อไทย ในคราวหน้า
ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ ว่าจะเจอเข้ากับอะไร
ก็เสี่ยงด้วยกันทั้งคู่ เดิมพันสูงด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
งานนี้ ฉะนั้นถ้าวงแตกก็แปลว่า เจ๊งด้วยกันทั้งคู่
ทีนี้ปิดท้าย ที่นักข่าวถาม
คุณสิริกัญญาตรงๆว่า ถ้าเพื่อไทยถอนตัว
แนวทางของก้าวไกลนี้จะทำยังไง
คำตอบจากคุณสิริกัญญาคือ เราไม่มีความเชื่อใด
ว่าเพื่อไทยจะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล แต่ว่าคนที่เขาเชื่อตรงกันข้าม
กับคุณสิริกัญญา มีเยอะนะครับ
ที่เขาเชื่อว่าถ้าตกลงกันไม่ได้วงแตก
เพื่อไทยจะถอนตัว ฉะนั้น อยากจะบอกว่า
คนในพักก้าวไกลเนี่ย เรียนกันมาสูงสูงเยอะ
จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก จบจากต่างประเทศมาก็เยอะ
แต่วิชาการเมืองเนี่ย สำคัญตรงการบริหารความข
แย้ง อันนี้ในตำราคงไม่ได้สอน หลักสูตรปริญญาโท
ปริญญาเอกก็คงไม่ได้สอน แต่ว่าโดยประสบการณ์เนี่ยสอน
ว่า หลักสูตรการบริหารความขัดแย้ง คือความจำเป็นของ
การทำงานการเมือง ถ้าบริหารความขัดแย้งไม่เป็น เลี้ยง
สูงมาแค่ไหนก็ไปไม่รอดครับ เก่งแค่ไหนก็ไปไม่รอด
ครับ ฉลาดแค่ไหนก็ไปไม่รอดครับ คนรุ่นเก่าที่เขา
ทำงานการเมืองกันมาได้ลาบลื่นเนี่ย เพราะเขาคำนึง
เรื่องการบริหารความขัดแย้งเป็น วันนี้ก็เอามาขีด
เส้นใต้ เรื่องความจริงทางการเมืองก็มีอยู่แค่นี้แหละ